นายกก็จะมีการแถลงข่าวพูดคุยกับสื่อมวลชน
ก็รอฟังกันอยู่ว่าจะพูดเรื่องการ
เปิดใช้งานสื่อสังคมออนไลน์

รวมทั้งวันนี้กรกตยังออกมาพูดถึงเรื่องที่

ยังไม่ได้ปลดล็อกแต่โอ้โหเคลื่อนไหว

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกมนตรีหัวหน้าคณะคอสชบอกถึงสาเหตุ
ที่ได้เปิดใช้สื่อสารเปิดใช้การสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ
เว็บไซต์เฟซบุ๊กอินสตาแกรมแล้วก็ทวิตเตอร์
บอกว่าเพราะต้องการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย
เนื่องจากตัวเองยอมรับว่าเป็นคนรุ่นเก่า
แต่ก็ยืนยันว่าจะพยายามเข้าไปตอบความเห็นทุก๓๕วัน
หลังจากนี้จะทำตัวให้ใจกว้างขึ้น

ก็ขออย่างเดียวก็คืออย่าใช้คำหยาบคายมากจนเกินไปก็พอ ยังไงคนคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะนะไม่ว่าจะพูด
ก็ชี้แจงได้ใช่ไหมล่ะแหมนี่บอกว่าเปิดเพจของนายกเป็นการหาเสียงเอาเปรียบพรรคอื่นแล้วพรรคอื่นไม่เปิดหรือไง นะให้ความเป็นธรรมผมบ้างสินะไม่ใช่การหาเสียงหาเสียงยังไงนะหาเสียงให้คนรักนี่หาเสียงให้คนด่าไปทำไปแล้วเนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็กรุณา เบาๆลงกันหน่อยนะครับผมต้องการให้สังคมได้เรียนรู้นะว่าเราจะอยู่กันยังไงในสังคม ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะสังคมของโซเชียลมีเดียนะครับ อ่าแต่คนเข้าไปตามก็เยอะนะเปิดมา

หนึ่งในนั้นก็คือนี่ฮะโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์
ลูกชายของนายทักษิณชินวัฒนอดีตนายมนตรีนะฮะ
ที่ติดตามทุกอย่างเลยนะฮะ
ทางสื่อสังคมออนไลน์ของพลเอกประยุทธ์นะครับ
อย่างวันนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความสั้นว่า
เวลาลุงไม่ฉุนลุงก็น่ารักดีนะเนี่ย
แล้วก็มีการเอารูปใส่หน้ากากของคนที่อยู่ในรูปเนี่ย
เป็นน่าจะเป็นลักษณะเหมือนดูแล้วเหมือนบิ๊กตู่
เหมือนกับนั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้หมดเลยอย่างนี้นะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
มั่นใจว่าการแสดงความเห็นในทางลบ ผ่านทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ของพลเอกประยุทธ์
จะไม่ทำให้พลเอกประยุทธ์หงุดหงิดและถือเป็นเรื่องดีที่พลเอกประยุทธ์จะได้รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร
พลเอกประวิทย์ยังกล่าวถึงกรณีที่พักการเมืองต่างตอนนี้เริ่มลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนว่า
หากลงไปรับฟังความเห็นก็ถือว่าทำได้แต่ขอว่าอย่าเพิ่งไปโฆษณาหาเสียงไปเชิญชวน

ค่ะเรื่องของการลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่า
เป็นหน้าที่ของกรกตนะคะว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า
ส่วนตัวมองว่าการลงไปพูดคุยกับชาวบ้านก็เป็นเรื่องที่ทำได้
ทีนี้ทางประธานกรกตค่ะนายอิทธิพรบุญประคองบอกว่ากิจกรรมทางการเมือง
ที่ทำได้หรือทำไม่ได้ถูกระบุไว้ในคำสั่งคอสช ดังนั้นผู้ตัดสินคือคอสช. ครับ
ไม่ใช่กรกต เพราะกรกตมีหน้าที่สอดส่องว่ามีการกระทำอะไรที่จะส่งผลเสียต่อการเลือกตั้งบ้างหรือเปล่า
ถ้าพบว่าเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดก็จะลงพื้นที่ไปพิสูจน์
ก็จะลงไปพิสูจน์ไปหาพยานหลักฐานนะคะแต่ผู้ตัดสินว่าถูกหรือผิดคือคอสช.
ก็เป็นไปตามกฎข้อห้ามต่างที่คอสชตอนนี้เพิ่งคลายล็อก
ยังไม่ได้ปลดล็อกทางการเมืองให้เคลื่อนไหวกันได้เต็มที่ ใช่ค่ะ